เขาไปถ่ายรูปตรงทุ่งนา
แล้วปรากฏว่าไปติดมือมือหนึ่งมือประหลาด
เข้ามาในรูปของเธอนะครับ
เธอเชื่อว่าเป็นมือของพระแม่โพศพฮะ

ชาวบ้านบ้านท่าหลวงหมู่สิบเอ็ดตำบลท่าหลวงอำเภอพิมาย

มาดูรูปนี้ครับมาดูรูปที่ผู้หญิงคนนี้ถ่ายจากมือถือ
เธอคือนางสุดากรน้ำนินอายุห้าสิบปีนะครับ

เธอเห็นว่าคล้ายเหมือนมือประหลาดติดมาด้วย
จากภาพจะเห็นว่าลักษณะของนิ้วมือเป็นสีเขียวคล้ายกับรวงข้าวครับ
ทำให้คนที่เห็นวิพากษ์วิจารณ์ว่าน่าจะเป็นมือของพระแม่โพศพ
เนื่องจากจุดที่ถ่ายรูปเนี่ยเป็นจุดเดียวกับที่ชาวนาเนี่ย
เขาเอาเครื่องเส้นไหว้ต่างไปไหว้พระแม่โพศพครับคุณผู้ชม
เนื่องจากชาวนาส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าเป็นการขอบคุณแม่โพศพนะครับ
ที่เอาความอุดมสมบูรณ์มาให้แก่ผืนนาของชาวนา
ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าภาพถ่ายที่ติดมือประหลาดเนี่ยคล้ายกับพระแม่โพศพนั้น
คาดว่าเป็นช่วงที่พระแม่โพศพจะมาฟ้อนรำแล้วก็รับเครื่องเส้นไหว้
ที่ชาวนาเนี่ยเอามาวางไว้แล้วช่วงที่พระแม่โพศพนั้นกำลังฟ้อนลำเนี่ย
นางสุดากรก็ถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยติดมือท่านมา
นะฮะนางสุดากรเล่าบอกว่าหลังจากถ่ายรูปเสร็จนะก็มาไล่ดูรูปอะนะครับ
บางคนถ่ายไว้เยอะก็ทำแบบนี้จะมาลบรูปที่ไม่เอาออกไม่สวยออก
เธอยืนยันว่าไม่ไม่ได้มีการเอาภาพมาตกแต่งแต่อย่างใดนะแล้วก็เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ มานั่งดูรูปพอปุ๊บก็จะมานั่งคัดรูปออก ว่าภาพไหนมันซ้ำๆกันเองก็จะขัดออกขัดออกไม่อยากให้มันเต็มโทรศัพท์
ก็เรียกเรียกพี่น้องมาดูว่าเฮ้ยมันเป็นทำไมเป็นอย่างงี้ เออเรียกคนเฒ่ามาดู เออมันก็เลยเป็นภาพแบบนี้ออกมา วันนี้อาจารย์ออสจะมาเยี่ยมคุณผู้ชมหลายข่าวหน่อย
ข่าวนี้เป็นข่าวแรกเลยละกัน รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับ
ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและกิจการเพื่อสังคมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หรือว่าอาจารย์ออสเนี่ยท่านทำให้ดูเลยเห็นไหม
คือท่านให้ความเห็นตามหลักวิทยาศาสตร์นะย้ำว่าเป็นวิทยาศาสตร์
ท่านบอกว่าเป็นเทคนิคการถ่ายภาพทั่วไป
คือถ้าใช้ใครที่เรียนถ่ายรูปถ้าใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่ต่ำเนี่ยนะฮะ
เคลื่อนที่ของวัตถุมันก็จะช้าหรือมันจะอาจจะเป็นเป็นปื้น

อ่านี่นะฮะคือมันเกิดขึ้นได้ทั้งจากกล้องถ่ายรูป
จากมือถือที่เราเอามาใช้ถ่ายรูปในทุกวันนี้
ไม่ได้เกิดจากสิ่งลี้ลับอาจารย์ออสบอกแบบนั้น
แต่เกิดมาจากเทคนิคการถ่ายภาพหรือว่าเป็นภาพซ้อน
หรือถ้าเรียกกันง่ายคือกล้องมันไหวอะ
ใช่คือตอนเรียนวิชาโฟโต้เนี่ยไอ้ปัญหาเราเนี่ยนี่คือปัญหานะ
สมัยก่อนที่เรียนแต่ตอนนี้คือกลายเป็นเรื่องของความเชื่อ
แต่เอาล่ะเป็นเรื่องของส่วนบุคคล

แต่ว่าในมุมอาจารย์ออสนี่คือวิทยาศาสตร์

แต่อันนี้เราเอาสิ่งที่มันเป็นวิทยาศาสตร์มาอธิบายควบคู่เท่านั้นเอง ครับเสื้อใน
สิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เสื้อเคยดูป่ะ

เป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาค บั้งไฟพญานาครอบนี้ ค่ะ